ห้า กันยาน้องแพทิเซียออกงานแล้วจะมาให้สัมภาษณ์
แต่ว่าล่าสุดค่ะนักข่าวโทรไปอ่า
ถามคุณแม่นะคะคุณแม่สุปรานี
คุณแม่นี่เป็นผู้จัดการด้วยใช่ไหม เป็นผู้จัดการนะคะ

คอนสยามแต่ไม่ให้สัมภาษณ์

เดี๋ยวไปส่องดูว่าน้องพีชไม่ใช่สิ น้องแพท น้องแพทริเซีย

ตามข่าวที่บอกนะคะต้องรอดูค่ะ

ต้าเหนิงไงเมื่อวานที่สไลด์ไป
หลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวกันมา

สัมภาษณ์เดี่ยวบ้างนะคะตอนนี้งดดราม่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
เราจะไปอัปเดตเรื่องเรียนกันนะคะแล้วก็เรื่องที่ไม่สบายปวดกระดูกนะคะ
รวมไปถึงเรื่องละครที่บอกว่าไม่เล่นแล้วจริงหรือเปล่า
จะไปเรียนต่อเมืองนอกนะคะไปฟังอีกมุมหนึ่งที่โนดราม่า
ว่าที่สะพ้ายจีราธิวัฒน์ที่ต่อแถวยาวแล้วนะ
จริงไปฟังพีชพัชราในเวอร์ชันที่แบบสดใสล่าเริง
แล้วก็ผมไม่เอาเขาแล้วครับโอ้ยกลับมาสดแล้วจ้าฮอตจริงจ้า
รู้สึกดีฮะใช่ใช่ก็ตอนแรก ก็ ตกใจเหมือนกันคือเราไม่เราไม่ชินกับอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
คือตอนนี้ก็ถือว่าดีครับถือว่าแฮปปี้แต่เรารู้สึกว่าเราก็อยากแฮปปี้อย่างนี้ไปนาน
อยู่ที่ว่าสอบแล้วเป็นไงเหมือนกันเพราะผมก็อยากแบบลื้อใหม่เปลี่ยนคะแนนเปลี่ยนมหาลัยใหม่
แล้วก็รอดูอีกทีว่าแบบเออไปแล้วเป็นไงแล้วงานตอนนี้เป็นไงเหมือนกัน
กำลังใจของที่ทุกคนส่งมาให้คือไม่รู้นะผมก็รู้สึกว่าเออมันมีคุณค่าตรงที่ว่าบางคนเราไม่เคยเจออะ
อยากกินมันฝรั่งอยากไปช่วยทอดมันฝรั่งด้วย
แต่ต้าเหนิงทอดไม่ได้นะคะเมื่อวานไปงานเดียวกันแต่มือสไลด์แต่นางออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจแล้วแหละค่ะว่า
จริงแล้วนางก็คือมือลั่นแหละ ก็อยู่ในงานนี้แหละค่ะ แล้วก็กดแบบเล่นไอจงไอจีไป ดันไปกดไลค์คอมเมนต์ที่ไป ค่ะ
แต่มันแรงอยู่นะคอมเมนต์เขาบอกว่าก่อนจะมีคนใหม่ควรเลิกกับคนเก่าก่อนป่ะ ใช่เออนะคะ
นางก็ให้กำลังใจพีชตามความเหมาะสมรวมไปถึงแซวด้วยนะคะว่าพีชเนี่ยผอมลง
จะเป็นเหมือนแบงค์ทิติถอดเสื้อกันตลอดทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่าไปฟังต้าเหนิงสักเล็กน้อยกันเลยค่ะ
เจเจต้องออกตัวด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเพื่อนกันเจเจก็ คือมันเหมือนจังหวะนร กลุ่มเดียวกัน
จริงนะคุณผู้ชมด้วยแบบเรื่องราวมันกำลังแบบพีคกันอยู่
แล้วต้าเหนิงก็ไปกดไลค์ในคอมเมนต์อย่างที่อ่านไปแล้วเมื่อกี้นะคะ
งานนี้นะคะเจเจที่เป็นเพื่อนทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชาย

บอกเลยว่าแฟนตัวเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจแน่นอนนะจ๊ะ
เจเจสะดุ้งเหมือนกันเพราะว่าวันก่อนเนี่ยไปงานกับแพทิ

แล้วก็พอตอนที่ต้าเหนิงมือลั่นเนี่ยอยู่ด้วยกันนะคะเจเจก็โทรไปขอโทษแล้วด้วย
เจเจบอกเลยว่าทำใจลำบากไม่รู้จะอยู่ข้างใครดี

กับทางแพทิเซียแล้วเขากรี๊ดดังมากครับ
ใช่เพราะว่าตอนแรกคือคือเหมือนเขาพอมือเขาลั่น
เขาไม่รู้ตัวครับแล้วแบบเขาก็ทำงาน
แล้วแบบเหมือนจะประมาณแบบหลายชั่วโมงเหมือนกัน
แล้วก็แบบมีพี่ที่นาดาวโทรมาหา
เรื่องนี้อยู่กลางดีกว่าครับเพราะว่า

เจอเจอได้ปกติครับห่วงทุกฝ่ายครับครับ
คือเอาจริงมันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกครับ

กันไปเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะสบายใจได้แม่